ท่ามกลางความคาใจของบรรดาแฟนคลับ
ว่าสรุปแล้วคู่นี้เนี่ยจะอยู่หรือว่าจะแยกกันนะคะ

กับสื่อมวลชนหลังจากที่มีแหล่งข่าวให้ข้อมูลกับนักข่าว
ซึ่งก็ทำให้ความสัมพันธ์ของคู่ของเบ้นกับแพทย์เนี่ยถูกจับตามองมาโดยตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ฝ่ายชายยืนยันไปก่อนหน้านี้แล้วว่าไม่มีอะไร
ซึ่งบ่ายวันนี้เองแพทย์ก็ได้เปิดใจแบบชัดนะคะ
บอกเลยว่าเคยเจอหน้าแฟนเก่าของสามี
ในวันที่สารตัดสินให้ประกันตัวเบนเรสซิ่งด้วย

ซึ่งมีการเคลียร์กันนอกรอบอะไรยังไงหรือไม่
แพทย์กับเบ้นจะยังคงสถานะแบบไหน
และอยากฝากอะไรไปถึงผู้ประสงค์ดีหรือเปล่า
ไปฟังสัมภาษณ์ของแพทย์กันค่ะ
ก็คือเราก็ต้องฟังคนของเราก่อน
เพราะคนนั้นน่ะแพทย์ถึงบอกว่าถ้าเขาประสงค์ดีกับเราจริง

ทำไมเขาเลือกที่จะพุ่งไปหาสื่อก่อน
สุดท้ายนะเชื่อแพทย์เถอะ
เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่าง
ก็เขายืนยันว่าเขาเป็นเพื่อนกัน
เราก็โอเคเพื่อนกันก็เอาแบบนั้นเลย

ในเมื่อแพทย์บอกว่ามาต้องมาอยู่กับฉันเดี๋ยวนี้

คือมันโตกันแล้วมันต้องไปทั้งคู่นะจ๊ะ

แล้วก็เขาอยากให้การตัดสินใจของเขาออกมาดีที่สุด

ต้องบอกระหว่างที่รอพี่เบ้นตัดสินใจ
ก็จะทำหน้าที่ของแพทย์ให้ดีที่สุด

อยากได้อะไรไม่สำคัญเท่าที่เรามานั่งคุยกัน
อย่างที่บอกมันจะเข้าไปกับคำถามเดิมว่า

บอกเขาไปแล้วจ้า ฉันบอกเขาไปแล้วจ้าแต่ว่าก็ต้องรอให้เขาตัดสินใจก่อนนะจ๊ะ
ใจเย็นสิไม่ได้รีบไปมีผัวใหม่อะไรเลยจ้าไม่รีบจ้า ไม่ได้ไม่ได้มีความคิดนั้นในสมองเลยจ้าเพราะ ยังไงพ่อของลูกก็ต้องดีที่สุด

ตอบคำถามของแพทย์เนี่ยยังสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเราได้อยู่เลย

และที่สำคัญก็คืออยากจะให้มันออกมา
ดีที่สุดถูกต้องที่สุดชัดเจนที่สุด
ก่อนหน้านี้เบ้นเองก็บอกนะว่าการตัดสินใจในครั้งนี้เนี่ย
เป็นการตัดสินใจเพื่อครอบครัวอยากจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดซึ่งมัน
คือเอาจริงนะแพทย์จะบอกว่ามันไม่ต้องเร่งรีบอะไรเลย
รอให้ทุกอย่างมันลงตัวด้วยตัวของมันเองรอให้พี่เบ้นเคลียร์
รอให้แพทย์เองก็เคลียร์แล้วทั้งสองมานั่งคุยกันอย่างนี้คือดีที่สุด
เพราะว่าทุกคนทั้งสองฝ่ายเนี่ยทำสิ่งเดียวกันก็คือเพื่อครอบครัวเพื่อลูก
คือการให้สัมภาษณ์ของแพทย์เนี่ย
เป็นผู้หญิงอย่างเรายังรู้สึกว่าแบบเป็นกำลังใจให้เธอเลยละกันเอาล่ะ